อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่เป็นประเด็นในวันนี้นะคะ
ก็จากกรณีที่มีผู้พักอาศัยคอนโดหรูในย่านพระรามสาม
ร้องเรียนว่าวัดไซนั้นมีการตีระคัง

กระทั่งทางด้านสำนักงานเขตบางคอแหลมก็ส่งหนังสือไปถึง
เจ้าอาวาสวัดไซด้วยเพื่อจะขอให้มีการตีระฆังให้เบาลงเนี่ยนะคะ
กรณีนี้ก็กลายเป็นกระแสดราม่าที่ถูกพูดถึงกันมากค่ะ
ประเด็นเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
อ่า

เสียงระฆังที่ดังก้องกังวานในทุกวันยามเช้าตรู่และยามเย็นเป็นเสียงที่คุ้นเคยกันของชาวพุทธศาสนิ

ตั้งแต่สมัยโบราณ การ
ระคังใหญ่ของวัดจะมีการตีเฉพาะช่วงเข้าพรรษา
โดยจะมีการตีระคังสองเวลา
คือ สี่ นาฬิกาและ สิบแปด นาฬิกาในช่วงทำวัดเช้าและเย็น
จะใช้เวลาตี สิบถึงสิบห้า นาที
การตีจะเป็นการตีแบบสามลาหรือสามรอบ
คือตีครั้งแรกจะมีการตีรัว
หลังจากนั้นจะทิ้งระยะห่างตีทีละครั้ง
โดยเว้นเวลา ห้าถึงสิบ วินาทีแล้วจะเริ่มตีรัวใหม่

กลับกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
หลังมีลูกบ้านคอนโดหรูที่อยู่ติดกับวัด
ร้องเรียนไปยังสำนักงานเขตบางคอแหลม
พร้อมแจ้งเหตุผลว่าเสียงเตียวระคังในช่วงสี่นาฬิกา

ด้านสำนักงานเขตไม่รอช้า
ส่งหนังสือถึงพระอธิการปรีชาปุณโล
เจ้าอาวาสวัดไซขอความร่วมมือให้ลดเสียงเตียวระคังลง

เพราะชาวบ้านในละแวกวัดต่างไม่พอใจต่อการร้องเรียนดังกล่าว ผมตำหนิคนผู้เช่าอาศัย เพราะก่อนจะซื้อคุณต้องดู location แล้วถูกไหมฮะว่ามันอยู่ใกล้วัดผลกระทบมันคืออะไรมั่ง ต้องมีงานแห่งานบวช
งานประจำปี คุณรับได้ไหม คุณรับไม่ได้คุณไม่สมควรจะซื้อ ถูกไหมฮะ คุณคิดเอาแล้วกันครับว่าอยากให้มีอยากให้รวยไม่ใช่ว่ารวยจากทรัพย์สินอยากให้รวยทางสำนึกที่ดีด้วยฮะ แล้วคุณมาอยู่เนี่ยคุณไม่ดูเหรอว่ามันติดวัดหรือเปล่าคุณจะซื้อคุณจะอะไรคุณก็ต้องสืบเสาะอยู่ก่อน
วัดมันก็มีงานมีอะไรมันก็ต้องมี

คุณทำไมไม่ศึกษาดูก่อนล่ะ อยากแนะนำวิธีปรับ

ตัวแทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

โดยผลสรุปทางสำนักงานเขตบางคอแหลม
อนุญาตให้ทางวัดตีระคังได้เหมือนเดิม

ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

จะเป็นผู้จัดการแก้ไขปัญหาทั้งหมด
ส่วนนายอนันต์กายพันธ์ผู้อำนวยการเขตบางคอแหลม
ซึ่งมารับตำแหน่งผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมวันนี้เป็นวันแรกกล่าวว่า
เมื่อช่วงเช้าได้เข้าไปกราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดไซและร่วมพูดคุยกับทางวัดเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งกิจกรรมทางศาสนาใดๆของวัดยังคงสามารถปฏิบัติตามกิจของสงฆ์อย่างที่เคยได้ปฏิบัติมา
ส่วนผู้ร้องเรียนได้ส่งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปชี้แจงทำความเข้าใจกับนิติบุคคลของคอนโดแล้ว
เรื่องนี้ร้อนถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
โดยได้เข้าไปกราบขอโทษเจ้าอาวาสวัดไซหลังทางเขตส่งหนังสือให้ทางวัดลดเสียงระฆังตามคำร้องเรียน
พร้อมให้ทางเขตประสานไปยังผู้ร้องเรียนเข้าพบภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
เพื่อพูดคุยทำความเข้าใจถึงวัฒนธรรมประเพณีไทยและกิจของสงฆ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ขณะที่ผู้ว่ากทมได้ขึ้นตีระคังเพื่อทดสอบเสียงด้วยตัวเอง
ผมว่าเขาอาจจะลืมไปนะลืมไปว่าวัฒนธรรมประเพณีมันมีมาแต่โบราณโบราณ

เสียงระคังอยู่คู่กับวัดและคนไทยมาช้านาน
กลายเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
และเป็นกิจของสงฆ์ที่ต้องตีระคังยามเช้าตรู่และเย็น
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นหากอยู่แบบพึ่งพาอาศัย
เปิดใจเข้าหากันและเข้าใจถึงศาสนามากขึ้น
สังคมจะอยู่อย่างสงบสุข กฤษดาราบรื่นถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวโทร